มาดูเหตุผู้ปกครองกับครูโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งในนครศรีธรรมราชค่ะ
ก่อเหตุทะเลาะกันทะเลาะกันตบตีกันจนถึงขั้นเกิดบาดแผลตามร่างกาย

ผู้ปกครองบอกว่าจ่ายไปแล้วแต่คุณครูเนี่ยเดินตามทวงบอกยังไม่จ่ายเออ
ก็บอกว่าจ่ายแล้วเอาทะเลาะกันหลังจากนั้นตบตีกันเป็นแผลเต็มตัวไปหมดเลยนะคะ
ฝ่ายผู้ปกครองเขาก็เลยถ่ายรูปแล้วก็เอามาลงในโลกโซเชียลมีเดียเห็นไหมคะ

มอย วีบวกหนึ่งเอามาโพสต์ไว้นอกจากภาพแล้วมีข้อความด้วย
บอกว่าการทะเลาะวิวาสในโรงเรียนผู้ปกครองกับคุณครู
อาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันหรืออย่างไร
แต่ก็ไม่ควรทะเลาะต่อหน้านักเรียนเดี๋ยวจะเกิดพฤติกรรมเรียนแบบ

ใครเริ่มก่อนต้องฟังทั้งสองฝ่าย
ผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้ปกครองนะคะ
ถูกครูในโรงเรียนทำร้ายร่างกาย
จากครูไม่ออกใบเสร็จให้ผู้ปกครองแถมยังมาเก็บเรียกเงินซ้ำ
นี่คือคำบรรยายจากเพจชื่อดังค่ะ
หลังจากนั้นคนก็ตามหาความจริงกันเอ๊ะมันเป็นยังไง
เพราะว่าเพจเนี่ยก็ไม่ได้พูดคุยกับเจ้าตัวโดยตรง นี้นะคะประมาณ เก้าจุดเจ็ด

ผู้ปกครองรายนี้ก็เลยถ่ายคลิปแต่ไม่เห็นหน้านะเป็นเสียงนะคะ
ถ่ายคลิปชี้แจงในโลกโซเชียลมีเดียผ่านเพจประเทศคอน
บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกตุลาคมที่ผ่านมาตอนไปรับลูกที่โรงเรียนค่ะ
มีครูคนหนึ่งเป็นรองผอนะเดินมาทวงค่าเทอม
บอกว่าจ่ายไปแล้วแต่ครูบอกว่ายังไม่จ่าย
หลังจากนั้นยืนเถียงกันพักหนึ่งค่ะ
บอกว่าครูเอาอย่างนี้ไปดูสมุดจดบันทึกดีกว่า
จ่ายหรือยังไปดูหลักฐานดีกว่า
หลังจากนั้นค่ะเธอก็ กลับ บ้านไปดู บันทึกของตัวเองบ้าง มันก็จะมีชื่อ เขียนอยู่ใน สมุดว่านามสกุล
บอกว่าบันทึกของตัวเองจดไปแล้วว่าจ่ายวันที่เก้ากรกฎาคม
มันนานมันผ่านไปแล้วหลายเดือนนะคะ
กลับไปโรงเรียนอีกไปหารองพอค่ะ
และไปขอดูสมุดจดบันทึกในวันที่เก้ากรกฎาคม
บันทึกรายรับรายจ่ายของโรงเรียนนะนะ
ไปพบหลักฐานว่าเธอจ่ายเงินแล้วจริง
ครูไม่ยอมรับผิดค่ะนอกจากไม่ยอมรับผิดนะคะ
ไม่ขอโทษแล้วเวลาพูดก็ตบโต๊ะ

เธอก็เลยแจ้งความจำนงว่าจะให้ลูกลาออก
โรงเรียนนี้จ่ายอะไรไปไม่เคยได้ใบเสร็จ
ไม่รู้ว่าจะเรียกเก็บเงินอะไรอีกหรือเปล่า
จากนั้นเธอก็เลยเดินออกมาเพื่อกลับบ้าน
ช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาที่ครูตามมา
เดินด่าตามหลังไปเรื่อยลักษณะไม่ยอมจบเรื่องนะคะ
หลังจากนั้นครูผลักค่ะผลักผู้ปกครอง

บอกว่าครูสองคนรุมเธอ
และหลังจากนั้นมีครูอีกสองสามคนมาช่วย
ช่วยนี่คือช่วยจับไว้นะทำให้เธอต่อสู้ไม่ได้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนอกจากฟังความฝั่งของผู้ปกครองแล้ว
ก็ต้องฟังความฝั่งของโรงเรียนด้วยนะคะ
ไม่มีใครชี้แจงเรื่องนี้ออกมานะคะ
แต่พูดแค่ว่าฝั่งของรองพอและคุณครูคนอื่น
ก็ถูกทำร้ายร่างกายเช่นเดียวกัน
เรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดเดี๋ยวจะแจ้งความกับตำรวจ
เอาอย่างไรก็ตามนะคะรอฟังทั้งสองฝ่ายค่ะ
โดยเฉพาะทางฝั่งของรองผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ
ชี้แจงคำพูดสั้นแบบนี้